ประชาชนทั่วประเทศเมื่อวานที่ผ่านมานั้นพร้อมใจกันจัดกิจกรรมทำความดีนะคะ
เพื่อรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของในหลวงรัชกาลที่เก้าและวันพ่อแห่งชาติค่ะ
ครับ บรรยากาศบริเวณหน้าร้านรุ่งโรจน์กันแว่น
โดยมีชาวบ้านทยอยมารอรับข้าวหอมมะลิพร้อมน้ำดื่ม
ซึ่งเจ้าของร้านก็นำมาแจกฟรีเนื่องในวันพ่อแห่งชาติ ครับ
นายรุ่งโรธและนางปาริตาศรีใสเจ้าของร้านเนี่ยบอกค่ะว่า
นำข้าวหอมมะลิจากบุรีรำมาสองตัน

ขนาดถุงละสามกิโลกรัมรวมกว่าหกร้อยถุง
แล้วก็ยังมีเพื่อนร่วมกันสนับสนุนน้ำดื่ม

โดยทั้งครอบครัวและเพื่อนฝูงก็ตั้งใจ
จะทำความดีแบบนี้ตลอดไปทุกปีด้วยนะคะ
ส่วนในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดปฐุมธานีนะครับร้านขายโจ๊ก

เปิดร้านให้ชาวบ้านไปกินฟรีเลยนะครับ
หากใครไม่สะดวกจะนั่งกินที่ร้าน
ก็สามารถขอให้ใส่ถุงกลับไปทานที่บ้านได้
ด้านนายธนสิทธิ์แล้วก็นางจิรัชยางามขำ
เจ้าของร้านก็บอกว่าเตรียมโจ๊กไว้
ฟรีแบบนี้สามหม้อแจกไปเรื่อยครับจนกว่าจะหมด
กิจกรรมนี้ก็มีขึ้นเพื่อรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของในหลวงรัชกาลที่เก้า
แล้วอยากทำความดีเพื่อตอบแทนคุณแผ่นดินครับ
ที่จังหวัดนครสวรรค์ครับคุณผู้ชมครับพ่อค้าแม่ค้าขายอาหาร
ในพื้นที่ตะบนปากน้ำโพ อำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์
พร้อมใจกันแจกอาหารขาวหวานและน้ำดื่มฟรี
เพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของในหลวงรัชกาลที่เก้า

โดยมีเมนูอาหารนะครับทั้งก๋วยเตี๋ยวข้าวราดแกงข้าวมันไก่
อาหารตามสั่งก็มีนะครับและยังมีบริการห่อกลับบ้านด้วย
หากใครไม่สะดวกที่จะนั่งรับประทานที่ร้านนะครับ
นอกจากนี้ร้านอาหารต่างบริเวณถนนริมเขื่อนในตัวเมืองนะครับ
ซึ่งจะเปิดให้บริการในช่วงเย็นก็ใช้โอกาสเดียวกันนี้แหละครับ
ให้ชาวบ้านได้มารับประทานฟรีด้วยเช่นกันนะครับ
ก็เช่นเดียวกันกับบริเวณ ตลาดใต้นะคะ ขอบคุณนะคะ
หรือว่าตลาดสดเทศบาลหนึ่งอำเภอเมืองที่จังหวัดพิศนุโลกค่ะ
กลุ่มพ่อค้าแม่ค้าก็จัดกิจกรรมแจกอาหารฟรีในวันพ่อแห่งชาติ
ต่อเนื่องกันเป็นประจำทุกปี
โดยปีนี้นางตีวิโรธพวานิชอายุเจ็ดสิบเก้าปี
เขาทำข้าวกล่องนะคะเมนูข้าวผัดกระเพราแล้วก็ไข่เจียว
รวมทั้งขนมปังนำมาแจกฟรีแก่ชาวบ้าน
ขณะที่แม่ค้าอีกรายก็นำข้าวต้มมัดร้อยชิ้นมาแจกฟรี
ให้กับผู้ที่จับจ่ายซื้อสินค้าในตลาดด้วยนะคะ ครับ
ส่วนบรรยากาศภายในคลินิกสนทยาการแพทย์อำเภอเมืองที่จังหวัดบุรีรำนะครับ
ซึ่งเป็นของนายแพทย์สนทยาวัฒนโกศล
หรือว่าชาวบ้านเขาเรียกว่าหมอใจบุญครับ
เปิดให้บริการตรวจรักษาโรคฟรีกับผู้ยากไร้ต่อเนื่องกันเป็นปีที่ ยี่สิบห้า แล้ว
แพทย์สนทยาเนี่ยยังตั้งปฏิฐานเอาไว้ด้วยว่าจะจัดกิจกรรมแบบนี้ไปเรื่อย

นายชัยกฤษสอนบุญเจ้าของร้านตัดผมชื่อว่าชาญดีไซน์เนี่ย
นำช่างตัดผมพร้อมลูกศิษย์กว่า ยี่สิบ คนนะฮะร่วมโครงการจิตอาสาทำดีเพื่อพ่อ
ให้บริการตัดผมฟรีกับชาวบ้านครับ
แล้วก็มีร้านค้าต่างไปร่วมแจกอาหารฟรีด้วย
แล้วก็มีการแสดงดนตรีขับกล่อมขณะที่เขาตัดผมกันด้วยนะครับ
ส่วนในพื้นที่ภาคใต้อย่างที่เขตเทศบาลตะบนจนะอำเภอจนะจังหวัดสงขลา
เมื่อวานนี้นะครับมีการจัดกิจกรรมดีต่อเนื่องเป็นปีที่สองแล้ว
ในชื่อวิ่งฟรีทำดีเพื่อพ่อหรือว่า Free for Dad นะครับ
เพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของในหลวงรัชกาลที่เก้า
โดยกลุ่มผู้ขับขี่รถสองแถวขนาดเล็กเส้นทางจนะหัดใหญ่
เปิดให้บริการฟรีแก่ชาวบ้านตลอดทั้งวันนะครับ
ตั้งแต่หกโมงเช้าถึงหกโมงเย็น
ผู้ประกอบการนะครับท่านได้รับกำไรทำกำไรจากชาวบ้านนะครับ
ถ้านึกไม่ออกว่าวันไหนอยากจะคืนกำไร
ลองนึกถึงวันนี้ของทุกปีนะครับ ห้า ธันวาคมฮะ และได้เห็นภาพก็เบิกบานใจมากนะคะ